ต้องฝากเตือนภัยเรื่องของขโมยขจนอีกแล้วนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันล่ะคงจะสร้างบ้านใหม่แล้วมั้ง

โอ้โหไม่ยอมไปซื้อครับเจ้าโจรคนนี้
ขโมยมันทุกสิ่งทุกอย่าง

เห็นอยู่เนี่ยเป็นของกลางนะครับ ที่โจรขโมยมาครับ โอ้โหมีหมดนะครับ เนี่ยฮะสภปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เขาเอามาให้ดูเลยครับของกลางทั้งหมดที่ขโมย ถังแก๊สตู้เย็น ก็ขึ้นบ้านใหม่ ก็เอามันทุกหมดทุกอย่างเลยครับ โอ้โหเอาไปดูกันหน่อยนะครับเนี่ยเขาทำการยึดมาจาก ผู้ต้องหารายหนึ่ง ขาดเสาเอกอะ โอ้ โหเดี๋ยวก่อน เรา เตอร์ไวเลสก็เอา นี่ ทุกอย่าง เตารีดก็มีหม้อหุงข้าวก็มา เนี่ย เทปสองหน้าก็เอามา กวาดอะไรได้กวาด
กวาดหมดเลยครับไปไปเจอกับผู้ต้องหานะครับ
ที่ชื่อจริงชื่อว่านายฤทธิเดชแก้วตรีเออขอไปแก้วศรีไตร
อืมชื่อเล่นชื่อในเบิร์ตอืมอะในเบิร์ตเนี่ยนะฮะ
หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัด
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่นั้นนะ
ว่าถูกขโมยของในยามดึกซึ่งของที่หายส่วนใหญ่ก็เป็นพวก
เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างที่เราเห็นนั่นแหละ

สงสัยว่ายกโซฟาไปยังไง

หรือจะมีคนร่วมก่อเหตุอันนี้ไม่แน่ใจ

เตียงนอนด้วยแล้วก็มีม่านด้วย มีถังแก๊ส มีหม้อหุงข้าว ของอื่นๆอีกเพียบ โอ้โหมากมายเลยทีเดียวนะครับ เอาไป ยังไง โอ้โฮมาเป็นฟูกเลยอะ โอ๊ย ค่ะ นี่แหละ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะออกตามล่าผู้ก่อเหตุด้วยการใช้ ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
คอยสืบคอยดูว่าเอ๊ะขโมยจุดนี้แล้วเขาไปตรงไหนอะไรยังไง

เพิ่งจะปลูกบ้านสร้างบ้านใหม่ มีเฟอร์นิเจอร์ ยังไม่ ยังไม่
ของใช้ในบ้าน ก็เลยเข้าไปสำรวจว่าบ้านไหนสวยอย่างนี้เหรอ เนี่ยไอ้เบิร์ตเนี่ยคนเนี้ย โอ้โหเขามีห้างสรรพสินค้าเยอะ

คุณไปซื้อเอาสิครับ โอ้อย่าให้ผมต้องพูดเลยเดี๋ยวเขามาโฆษณาให้อีก

บอกเลยนะว่าขโมยมาหมดทุกอย่างแล้วไปรักทรัพย์ตามบ้านที่ไม่มีคนอยู่
ขโมยทุกอย่างที่เอาได้เห็นอะไรเอาได้เอาหมด

ว่าคุณยกตู้เย็นมาได้ยังไง
ผู้ชายต้องช่วยกันกี่คนคุณดูเนี่ย
มีความเป็นไปได้น้องใบตองคุณชิสาคุณผู้ชมครับ
ว่าอาจจะไม่ได้ก่อเหตุคนเดียว

ใช่ครับหลายบ้านคือระแวกนั้นนะครับโดนหมดครับ

หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวในเบิร์ตได้
ชาวบ้านผู้เสียหายโอ้โหดีใจ

ได้ของคืนแล้วที่สำคัญด้วยความที่มีน้ำใจนะครับ
ชาวบ้านเขาก็เอากระเช้ามามอบให้กับคุณตำรวจด้วย
เป็นการตอบแทนความที่ว่าตำรวจสามารถควบคุมตัวคนร้ายได้สักที จะได้ไม่ไปก่อเหตุไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอันนี้ก็ต้อง ค่ะ
ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคุณตำรวจมาก

ตำรวจก็ทำตามหน้าที่อยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าทำให้เคสใครของใครของใครเป็นพิเศษหรอก
แต่ยังไงซักเรื่องของการตอบแทนน้ำใจก็ว่ากันไป
ส่วนเรื่องของการขโมยอันนี้เดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะขยายผล
สืบต่อว่าใครเนี่ยช่วยในเบิร์ตในการขนของหรือเปล่า
มีความผิดนะคะเรื่องขโมยของไม่ว่าคุณจะขโมยไปที่ไหนยังไงเล็กใหญ่ขนาดไหนมีความผิดหมดนะคะ